และสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้ส่งไลน์เข้ามาบอกต่อกันหน่อยนะครับ
นั่นก็คือการตั้งใจทำความดีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับ
เพราะวันนี้เราเริ่มต้นที่ข่าวสำคัญครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องของการแต่งกาย
ให้กำลังพลในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เป็นไปอย่างสมพระเกียรติถูกต้องตามรูปแบบและโบราณราชประเพณีนะครับ
การเปิดฝึกสอนการแต่งกายเครื่องแบบโบราณในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิต
แนะนำวิธีการแต่งกายให้ผู้แทนทั้งสิบหน่วยงาน
เพื่อนำไปปฏิบัติได้เองในหน่วยครับ
สำหรับเจ้าพนักงานกลองชนะพลฉุดชักราชรสและพนักงานเกริน
ใส่ชุดปัดสตูแดงคลิบเหลืองซึ่งเป็นชุดที่สามารถสวมใส่ได้ง่าย
ส่วนชุดที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากเพราะมีรัฐประคดและต้องนุ่งโจงกระเบน
ให้ได้ระดับที่เหมาะสมก็คือชุดอินชุดพรมแล้วก็ชุดตำรวจหลวงคู่แห่
มหาดเล็กหลวงและชุดผู้นำริ้วนะครับ
จึงต้องมีการฝึกวิธีการพับและการรัดที่เป็นวิธี
ซึ่งใช้เฉพาะในราชสำนักเท่านั้น
เพื่อให้ผู้สวมใส่ได้ฝึกจนเกิดความชำนาญในการแต่งกาย
เมื่อถึงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ

จะได้มีความพร้อมและแต่งกายได้ถูกต้อง
ตามโบราณราชประเพณีมีความสง่างามสมพระเกียรติครับ ครับคือก่อนก่อนนั้นผมเป็นครูฝึกด้วย แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเป็นพลจุดชักด้วย ก็ พวกเรา ทุกคนนะฮะคือ เต็มใจถวายงานให้กับพระองค์ท่าน ในครั้งนี้มีหลายคนที่ ที่อยากมีโอกาสแบบนี้
จำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดที่จะต้องใช้
คนจุดชักที่มีจำนวนเท่าเท่าเท่าจำนวนเส้นเชือก
แต่คนที่ที่พลาดโอกาสนี้ก็มีส่วนร่วมในด้านอื่น
คือผมเชื่อว่าทุกคนอยากมีส่วนร่วมตรงนี้
โดยเฉพาะการมาเป็นพลจุดชัก
ที่ได้ใกล้ชิดของพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ซึ่งสำนักพระราชวังนะครับได้สั่งตัดชุดตามโบราณราชประเพณีขึ้นใหม่
สำหรับพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษครั้งนี้

และเริ่มมีการทยอยส่งมอบให้แก่หน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่
ริ้วขบวนไปแล้วร้อยละแปดสิบนะครับ
ขณะที่สำนักพระราชวังแจ้งนะครับว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้แสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ได้ที่ริมกำแพงพระบรมหาราชวัง
ซึ่งสำนักพระราชวังจัดทำซุ้มวางดอกไม้
พร้อมภาพพระบรมชายารักษ์รัชกาลที่เก้านะครับ
ไว้ที่สนามย่าริมกำแพงพระบรมหาราชวัง

ระหว่างประตูวิเศษชัยศรีถึงประตูมณีนพรัช
แล้วก็เปิดให้ประชาชนสามารถที่จะเข้ามาวางดอกไม้
แสดงความอาลัยได้ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
ของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

ช่วงวันที่ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคม
เนื่องจากมีการฝึกซ้อมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศนะครับ
สำหรับประชาชนที่มีความตั้งใจ
จะเดินทางมาวางดอกไม้แสดงความอาลัย
ท่านจะต้องผ่านจุดคัดกรองสองจุด
ก็คือทางประตูท่าช้าง

และถึงจะข้ามสะพานหลังศาลหลักเมือง
เดินมาทางถนนระหว่างสารหลักเมือง

เพื่อเข้าสู่ถนนหน้าพระราณนะครับ

นำบัตรประชาชนติดตัวมาด้วย
เพื่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ครับ